ถามคุณผู้ชมทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะว่าเวลาห้องมันรก
เพราะว่าลูกทำรกหรือว่าลูกไม่เก็บห้องเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่
ดุด่าว่ากล่าวตักเตือนหรือว่าลงโทษลูกยังไงหรือคนที่เป็นลูกที่ไม่เก็บห้องเนี่ย
คุณโดนคุณพ่อคุณแม่ว่ากล่าวตักเตือนหรือว่าลงโทษยังไงบ้าง
โดนเหมือนกับเด็กสองคนนี้ไหมคะคุณเห็นรอยแผลที่หลังไหมค
นี่คือเด็กผู้หญิงอายุแค่สิบสี่ปีนะคะ เดี๋ยวภาพถัดไปจะเป็นเด็กผู้ชายอายุแค่สิบสองปี
ครับ ทั้งสองคนเนี่ยถูกพ่อทำโทษ เพราะว่าทำห้องรก
ทำห้องสกปรกและไม่เก็บห้อง พ่อเป็นทหารค่ะ
น้องบอกว่า พ่อลงโทษแบบทหารใช้วิธีทหารลงโทษ
นี่มูลนิธิวินวินต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงสองพี่น้องคนนี้ค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าสองพี่น้องเนี่ยทนไม่ไหวแล้วเอาเรื่องไปปรึกษาคุณครูว่าถูกพ่อทำร้ายทุบตี
ครูก็เลยไปคุยกับพ่อที่เป็นทหารบอกว่าถ้าคุณทำโทษลูกสาวแบบนี้อีกเนี่ย
จะเอาจดหมายเอากฎหมายเข้ามาจัดการแล้วนะ พ่อเด็กก็ไม่พอใจ
บังคับให้ลูกสาวบล็อกช่องทางติดต่อทุกคนค่ะ ทีมข่าวเราเนี่ยได้รับคลิปเสียง
ระหว่างที่พ่อที่เป็นทหารกับแม่ของเด็กที่เลิกกันไปแล้ว
ทะเลาะกันเรื่องว่าใครจะดูแลลูกด้วยค่ะ
เอาลูกไว้หรือว่าจะให้มาอยู่ที่นี่ มึงเห็นหรือเปล่าว่าลูกมึงทำอะไร ฮะ
แค่บอกมาเลยว่าเออจะให้มาอยู่ที่นี่แค่นั้นแหละ มึงก็พูดได้คำเดียวที่ว่าพูดอย่างเงี้ย อ้าว
แล้วจะให้หนูทำยังไง หนูไปรับมา แค่ปิดเทอมยังไม่ให้
หนูมาเลย จะรับมาเออเนี่ย รับมาอยู่แค่ปิดเทอมเนี่ย
จะได้สั่งสอนบ้างอะไรบ้างยังไม่ให้หนูมาเลย มีปัญหาเนี่ย
ก็มาพูดแบบนี้จะเอายังไงกัน มึงเอาไงมึงมึงมึงมึงมึงยังไงอะ
ยังไงแล้วก็ไม่เลี้ยงก็เอามาจะเลี้ยงเอง คำก็ด่าสองคำก็ด่า
นี่หรือที่ว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ โอ้โหดุเดือดจริงจริงนี่นี่เมื่อวานเองนะคะ
เขาคุยกันนี่คือเมื่อวานนี้นะคะครับมูลนิธิวินวินดูทรงแล้วโอ้โห
ไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องครอบครัวเขาแต่ต้องเข้าไปช่วยค่ะ
วันนี้มูลนิธิวินวินพร้อมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพมจังหวัดอยุธยา
และตำรวจสพโรงช้างลงพื้นที่ไปที่บ้านเลยนะคะ
เจอแต่น้องชายวัยสิบสองปี ไม่เจอพี่สาววัยสิบสี่ปีค่ะ ครับ
น้องอยู่ในอาการแบบหวาดกลัวเลยนะคะ ส่วนย่ากับปู่ของเด็ก
ซึ่งก็คือพ่อแม่ของพ่อเด็กอะนะ เพิ่งจะรู้เรื่องว่าหลานหลานเนี่ย
ขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิและตำรวจ ย่าก็ตกใจอะค่ะ
ขอปิดร้านไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเจอหลานแล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่มาวันหลังเลยนะคะ
คุณย่านะคะ สักพักนึง พี่สาววัย สิบสี่ ปีโทรมาหามูลนิธิวินวิน
บอกว่าพี่คะหนูอยู่บ้านอีกหลังนึงที่อยู่ด้านในค่ะ
ถูกพ่อสั่งห้ามไม่ให้ออกจากบ้านค่ะสุดท้ายน้องวิ่งออกมาหามูลนิธิวินวินนะคะ
ร้องไห้ออกมาเลยนะคะแล้วเล่าเรื่องราวให้ฟังบอกว่า
ครั้งล่าสุดที่ถูกตีเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะคิง
ใช้คำว่าเมื่อวานนี้เอง ค่ะ เมื่อวาน นี้เองครับ
น้องถูกตีเพราะว่าทำห้องรกและไม่ทำความสะอาดถามว่าโดนตีด้วยอะไร
น้องบอกโดนตีด้วยสายยางสายยางที่ใช้ดูดน้ำมันนะคะ
มันหนานะคะ อืม น้องบอกโดนตีหลายสิบครั้ง เออใช่
โดยไม่มีใครห้ามที่ผ่านมาถูกลงโทษด้วยการตีมาโดยตลอด
แต่ไม่ใช่ว่าทำผิดทีก็ตีหนึ่งทีนะคะทำผิดหนึ่งครั้งพ่อจะเก็บเอาไว้ก่อน
นับแต้มทบสะสมเอาไว้แล้วลงโทษทีเดียวหนักแบบทหาร
น้องชายก็โดนเหมือนกัน บางครั้งพ่อก็ตีแรงมาก
พ่อมักจะพูดอยู่เสมอว่าถ้ายังทำตัว เฮียเฮียแบบนี้
พ่อพูดกับลูกแบบนี้ ค่ะ จะให้ไปอยู่กับแม่
คุณรู้ไหมน้องพูดกับมูลนิธิวินวินว่าไง ว่าไงครับ
ก็เลยตั้งใจทำตัวให้เฮียเหมือนที่พ่อบอกเลยค่ะ

เพราะอยากอยู่กับแม่น้องบอกแบบนี้
เมืองต้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิวินวินแล้วก็พมเนี่ย
ขออนุญาตคุณย่าพาหลานออกไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
เราก็ถามว่าแล้วปู่กับย่ารู้เรื่องไหมเนี่ยหลานถูกตีหลังลายขนาดนี้
ปู่กับย่าบอกว่า ก็รู้แหละเรื่องที่ถูกตีแต่พ่อเขาก็ทำโทษไหมล่ะ
ก็หลานสาวเนี่ยติดโทรศัพท์มากเกินแล้วก็ไม่ยอมมีระเบียบ
ทำความสะอาดเก็บกวาดห้องตัวเองเลย เราก็เตือนหลานแล้วนะว่าเออ
อย่าทำห้องลกนะลูกเดี๋ยวพ่อจะด่าพ่อจะดุเอาแต่หลานก็ไม่เชื่อ
ส่วนฝั่งลูกชายหรือพ่อเด็กเนี่ย เราก็ห้ามนะไม่ใช่ไม่ห้าม
แต่ก็เข้าใจ เพราะเขากลัวลูกเขาเสียคน บอกพ่อเขาไงบอกพ่อแล้วก็ไม่ให้หลานเนี่ย เขาก็ห่วงเขาก็รักลูกเขานะจริง
ก็พอแล้วนะแค่นี้มันจะได้จำได้เข็ดแล้ว
คือเหมือนกับว่านอกจากว่าหลานสาวหรือว่าลูกสาวจะติดโทรศัพท์เนี่ย
คือเหมือนพ่อจับได้ว่าคุยกับหนุ่มอาจจะมีผู้ชายมาจีบ
อาจจะแบบคบหาพูดคุยกันอะไรแบบนี้
คือพ่อก็มองว่ายังไม่เหมาะสมยังเด็กอยู่ย่าเองก็มองแบบนั้น

วินาทีที่แม่เด็กได้เจอลูกค่ะ
นี่กอดกันเลยเนี่ย
เจอกันที่โรงพักที่สพโรงช้างนะคะ
อดกันทั้งน้ำตาเลยแล้วก็พากันไปลงบันทึกประจำวัน

แล้วก็มองว่าต่อให้ทางบ้านพ่อเด็กจะอ้างว่าลูกสาวติดโทรศัพท์

มันต้องใช้ความรุนแรงกับคนเป็นลูกเหรอ

เพื่อรับสิทธิข้าราชการในการศึกษาของลูก
แล้วก็มีข้อตกลงในการเจอลูกอะไรเลยเนี่ย
แม่บอกว่าโอ้โหตั้งแต่แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย
ข้อตกลงที่เคยทำไว้ไม่เคยเป็นไปตามนั้นเลย
น้องอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนอะ

แต่กล้าบอกพ่อไหมไม่กล้าเลย

ไม่ว่าจะผิดแค่ไหนก็ไม่สมควรที่จะทำร้ายลูกได้ขนาดนี้
ทีมข่าวก็ต้องพูดคุยกับฝ่ายพ่อด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องฟังความไม่ครบทุกด้านเป็น
พ่อเป็นทหารยศสิบเอกอายุสามสิบสามปีค่ะ

ต้องทำโทษเพราะว่าลูกสาวติดเล่นโทรศัพท์มากเกินไป

กับย่าก็เคยเตือนไปหลายครั้งแล้วแต่เด็กก็ไม่ฟัง
จนกระทั่ง ยี่สิบแปด กรกฎาที่ผ่านมาเนี่ย
ไปจับได้ว่าลูกสาวคุยกับผู้ชาย
ฟิลขาดเลยก็เลยทำโทษลูก
เพราะรักนะ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี

ก็ผมกลัวลูกจะเสียคน
ส่วนตัวผมมองว่าลูกสาวผมเพิ่งอายุสิบสี่ปี
มันยังไม่ถึงวัยเลยมันยังไม่เหมาะสมกับเรื่องที่จะ
คบหาผู้ชายหรือมีแฟนหรือยังไง
ผมยอมรับนะว่าผมเคยทำโทษลูกสาวและลูกชายบ้าง
เล็กน้อยเวลาที่เขาดื้อ
เล็กน้อยเวลาที่เขาดื้อ
แต่ไม่เคยทำรุนแรงขนาดนี้

แต่เราเรารับไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ค่อยฟัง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
เคคือคุณย่ารายงานตลอด
ว่าว่าไม่ไม่ทำอะไรเลยไม่สนใจ

อืม อ๋อ อืม
แต่ผลการเรียนก็ผลการเรียนก็ดรอปลงไปเรื่องผู้ชายมันมันไวเกินไปเด็กในอายุเด็กสิบสี่

ทำโทษบ้างเล็กน้อยเวลาที่ดื้อ
แต่ไม่ได้ทำรุนแรง

กับคำว่ารุนแรงของลูกชายกับลูกสาว
ระดับความแรงอาจจะไม่เท่ากัน
เล็กน้อยของพ่อกับเล็กน้อยของเด็ก

คงจะพูดว่าเล็กน้อยไม่ได้อะค่ะ
หลังแบบเป็นแผลลึกขนาดนี้นะคะ

ประธานที่ปรึกษามูลนิธิวินวินบอกว่า

อายุสิบสองปีถามว่าโดนตีบ่อยไหม
ไม่บ่อยนะคะแต่เวลาตีครั้งนึงอะ

ดุอาจจะนานแต่โดนตีก็คือทีนึงใช่ไหม
น้องเวลาโดนตีเนี่ย
สามสิบ นาทีต่อครั้งนะคะ ตีเป็นครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ซึ่งเด็กๆบอกเลยว่า โอ้โห
ไม่อยากอยู่กับพ่อไม่อยากอยู่กับปู่และไม่อยากอยู่กับย่าแล้ว
ขอย้ายไปอยู่กับแม่ได้ไหม
เรื่องต้นตอนนี้เด็กอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พมสามเดือนก่อนนะคะ
ให้ผู้ปกครองเข้าหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้ก่อน
ส่วนสิบเอกพ่อของเด็กตอนนี้ผู้บังคับบัญชาเรียกไปสอบสวน
แล้วก็ถูกทำทันบนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ